มาแล้วค่ะอาหารกลางวันของน้อง

ขอยืนปรบมือให้ก่อนได้ไหมแบบ
โอ้ตบเลย โอ้โหสุดยอดจริง
ถ้าเป็นในต่างประเทศก็ต้องยืนขึ้นปรบมือ

ค่ะแล้วเป็นแบบนี้ทุกวันด้วย
แล้วรู้ไหมคะไม่ได้คิดว่าอยากจะทำอะไรก็ทำนะ
คุณครูถามเด็กก่อนเลยวันนี้อยากทานอะไร

ดีอะเป็นเรื่องดีต่อใจไหม

โรงเรียนวัดท่าโพอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานี

โรงเรียนวัดท่าโพ จังหวัดอุทัยธานี

แล้วคือคุณภาพอาหารจะบอกว่าครบครันมาก

ถึงบอกไงว่ากินแบบราชาแต่ราคาประชาชน

ใช่โอ้โหแต่เขามีวิธีการนะ
เออไหนดูดิวิธีการ แบบนี้ได้นะคะ

คือจะบอกว่าเขาจัดโครงการอาหารกลางวัน
ภายใต้นโยบายอาหารกลางวันให้นักเรียน
นักเรียนอิ่มอร่อยมีความสุขด้วยงบประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาท
ต่อคนต่อหัวต่อคนต่อวันนะคะ
โดยมีการคัดสรรเมนูเลือกวัตถุดิบ
แล้วก็ควบคุมการทำงานของแม่ครัวด้วยตนเองเลยนะ
สำหรับคุณครูท่านนี้ด้วยการสำรวจความคิดเห็นนะคือความน่ารักตรงนี้ก่อนเลย
โอ้โหแล้วดูต้มกระดูกหมูนี่
คือเอาจริงนะหลายโรงเรียนเนี่ยคือ

ถามเด็กว่าอยากกินอะไรสัปดาห์นี้อยากกินอะไรกัน
พอได้รายการอาหารมาแล้วค่ะครูก็จัดเลยเต็ม
ที่เลยนะคะเพื่อให้เห็นไหมถูกปากถูกใจเด็กนักเรียนนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครกินไม่อิ่มน้องกินไม่อิ่มใช่ไหม เติมได้ แล้วเติมแบบไม่อั้นด้วยแบบบุฟเฟ่อะค่ะ เติมได้ไหม โอ้โห

แล้วดูจากถาดดิไม่น่าจะยี่สิบเอ็ดบาทป่ะ

โรงเรียนนี้แนวคิดก็จะเป็นไงลอกเลย
โรงเรียนใช้วิธีการระดมทุนจากกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง
แล้วใช้วิธีการบริหารงบประมาณที่ได้มาจากส่วนกลางที่มีอยู่อย่างจำกัด

วิธีการคือตรงนี้น่าสนใจพี่เบิร์ต
คุณครูจะเป็นคนไปจ่ายตลาดเอง
ครูก็จะรู้ว่าอันไหนแพงอันไหนถูก
แล้วหาสิ่งที่มันสามารถเทียบเคียงได้ที่ราคาถูกกว่าเนี่ย

เช่นในช่วงที่ราคาน้ำมันพืชแพงครูทำไงรู้ไหมคะ

ปรับเปลี่ยนไปใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน

ผู้ใหญ่ใจดีเขาสนับสนุนมาเนี่ยเนี่ย

ไม่ต้องเห็นไหมไม่ต้องมีน้ำมันด้วย

ครูก็จะเห็นไงราคาน้ำมันพืชโอ้ไม่ไหวอะ
ถ้าซื้อปริมาณเยอะต้นทุนมันเยอะ

ถ้าเกิดว่าจะทำนักเก็ตไม่ใช้น้ำมันได้ไหม

หม้อทอดไร้น้ำมันที่ทางผู้ปกครองเขาบริจาคให้ไง

อยากทำความรู้จักคุณครูสาวสุดสวยไอเดียเจ๋งแบบนี้ไหม อ่า

คุณปัธมาพรธรรมธิติพงศ์
นี่ค่ะเป็นครูสาวสุดสวยขวัญใจเด็กนะคะ
ซึ่งเป็นคนรับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน
บอกว่าทุกอย่างน่ารักมากเลย
ทุกอย่างต้องคำนึงถึงความคุ้มค่า
ราคาคุณภาพอาหารต้องครบห้าหมู่
ในแต่ละวันจะเน้นให้เด็กได้ทานทั้งอาหารคาว
อาหารหวานผลไม้ตามฤดูกาล
สีสันของอาหารเช่นข้าวผัด
จะใส่ผักอย่างน้อย สามถึงสี่ สี
เพื่อดึงดูดความสนใจให้เด็กอยากทานผักมากขึ้น
คือถ้าเห็นเขียวอื้อมาอย่างเดียวก็ไม่อยากกินหรอก
ไม่อยากทานนะคะเด็กก็จะดีใจมากเลย
ได้ทานอาหารที่แบบสีสันสวยงามแต่คุณภาพ
แล้วก็โภชนาการอาหารครบถ้วนแบบนี้
แล้วดูหน้าน้องสิคือแววตาเนี่ยมันมีความสุขไง
ได้ทานอาหารที่แบบโอ้น่าทานเห็นไหม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตอนให้สัมภาษณ์
แลบไปนิดนึง เพิ่งบรรจุได้สามปี ค่ะ
แต่วิสัยทัศน์นี่ไปไกลมากแล้วนะ
โอ้โหชื่นชมคุณครูครับขอให้กำลังใจ

แบบที่พี่เบิร์ตบอกเลยนะโรงเรียนอื่นเห็นลอกได้นะ

โรงเรียนวัดท่าโพอุทัยธานี
แล้วโรงเรียนวัดท่าโพอะพี่เบิร์ตนึกออกไหม
เออแต่ทำได้ ยี่สิบเอ็ด บาท ใช่ค่ะ